มีเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิเจ้าอาวาสค่ะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
คือไฟไหม้อย่างหนักเลยรถดับเพลิงสามคันยังเอาไม่อยู่เลยนะคะ
พระเนรก็ต้องหนีกันออกมาค่ะ
นี่นะคะชาวบ้านพระเนรหลายสิบคนได้แต่ยืนมองเหตุการณ์เกิดขึ้น

กุฏิเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ค่ะ

อบต.พะวออบต.ด่านแม่ละเมา

กุฏิเป็นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะคะเสียหายอย่างหนักค่ะ
ตอนเกิดเหตุทั้งพระทั้งสามเณรรวมถึงพระครูสิริขันตยาภิรัตน์เจ้าอาวาส
จำวัดอยู่ก็ต้องวิ่งกันออกมายังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เมื่อเช้านะคะเจ้าคณะจังหวัดตากพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจเยี่ยมไปให้กำลังใจท่านเจ้าอาวาสและพระลูกวัด
สาเหตุเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบนะคะ
ว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ